เพลงไหนอยากร้องเป็นพิเศษหรืออยาก ร้องคู่นั่นนู่นนี่ เออ เขาเขาให้ list มาแล้วให้เหมือนแบบแชร์กันว่า

แต่รับประกันความฟินให้กับแฟนๆเนาะ อะ
น่าจะดี อ่า ค่ะเพิ่งไปเที่ยว
มาเป็นไงบ้างคะทริปนี้ อ่า อะฝรั่งเศส ทริปนี้ เออ สนุกสนุกสนุกดีค่ะสนุกดีค่ะก็เอ่อร้อนกว่าที่คิดไว้เยอะมากแบบหน้าผากไหม้เลยแล้วก็เดินเยอะสวย อืมอ๋อ เออ หลายคนอัน นี้คือนัดกับพี่ณเดชน์ว่าจะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช่ค่ะ plan ไว้นานมากค่ะplan ไว้นานมากเป็นปีเลย อื ม อืมหลายคนแซวว่าทริปนี้รูปเยอะ เออ แต่ว่าก็มีหลุด ว้าย ไม่ได้ลงเลย เออ
พี่ณเดชน์ดูผิดเนอะ ออกมา อ๋อ

จริงเหรอ ก็ ไม่
ฮะรูปอะไรแล้ว โอ้โอ้แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เออลั่น ลั่นค่ะ ลั่นลั่นค่ะ คือ เขาก็ลง story ต เออ สรุปพี่ณเดชน์ลั่นใช่ ไหมคะ เออลั่นจริง ๆลั่นจริงๆแล้วเขา ว่าไง
ว่า oops อะค่ะ แล้วเราถามเขาเขาว่าไง หนูก็บอกว่าก็น่ารักดีไม่เห็นเป็นไรเลย แล้วเขาก็ตื่น

เขาก็ลบไปเลย ว่าแบบทำไมลบไม่

แล้วเรารู้สึกไงบ้างอยู่ Little Love ลูกก็น่ารักดี ก็น่าร

ผิด account เลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ทริปนี้เป็นไงบ้างคะแบบวางแผนว่าจะไปเที่ยวไหนยังไงกันบ้างคะ ก็ตั้งใจว่าจะไปเอ่อมองซานมิเช

วันที่น้ำลดเยอะที่สุดของปีค่ะ

ไม่ได้ซื้อของเดินอย่างเดียวเลยค่ะ

ตั้งใจค่ะ หนู หนูเอ่อแล้วก็พี่แอลสไตลิสต์
คนแบบว่าเซ็ตชุดให้เลยเป็นวันๆ

อยากบอกว่าเออแต่งตัวเป็นคู่กัน match กัน
เพราะว่ามันน่ารักดีอะ

บังคับเขาด้วย แล้วเขาว่าเราจะมีคู่เป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยว่าไงบ้าง ก็หนูหนูบอกว่าเออเดี๋ยวแพ็คกระเป๋าให้นะ ก็คือบังคับไปในตัว เออ

เขาหยิบชุดว่าตรงวันกับ กับเรา หรือว่าพับกระเป๋าให้ค่ะเพราะเขาไม่ได้เลือกอยู่แล้ว ไม่มี

เหมือนเราได้ไปที่ใหม่
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ไปไปเจอเพื่อนที่นู่นด้วย อืม

มีเพื่อนร่วมทีม
ที่นู่น ใช่ใช่ค่ะ ไปเจอเพื่อนไทยที่นู่น

ไม่มีเพื่อนเขามีเพื่อนหนู ใช่ ค่ะใช่ ก็ไปเจอเพื่อนๆที่ นู่น แม่แม่ปลาแม่แก้วให้อิสระไปเที่ยวกัน ใช่
เป็นช่วงที่แบบฝรั่งเขาหยุดกัน ก็เป็นช่วงเดียวที่เพื่อนๆที่นู่นว่าง
หายเหนื่อยไหมคะลุยงานมาทั้งปีแล้วแบบไปเที่ยวกับคนพิเศษ
ดีค่ะดีค่ะ happy happy ค่ะ happy มากๆค่ะ